ไปที่อุทัยธานีนะคะเขาบอกว่าชาชักที่นี่เนี่ย
หอมอร่อยมาจากต้น ตำรับไม่แพ้ทางปักใต้เลยจริงๆ อืม อ่าเนี่ยค่ะ

ใช่ท่าเขาไงเออ เป็นเป็นเอกลักษณ์ของการชงชาชักเนี่ย ใช่
ต้องแบบนี้เลยนะคะเป็นสายแล้วก็เทลงไปในในการชงเนี่ยนะ
เวลาแบบชาชักใช่ไหมคะเวลาแบบนี้มันจะมีฟองชาโอ้อร่อยมากฟิน

หอมจริงหอมทะลุจออย่างที่บอกไปจริงคุณผู้ชม
นี่แหละค่ะเขากำลังชงอย่างเมามันเลย
เป็นชาชักปานาเละนะคะนักชงเนี่ยเขาไม่ใช่ธรรมดานะคะ
เขาเป็นนักชงชามืออาชีพ มีการคัดชาพิเศษรสชาติไม่แพ้ต้นตำรับทางภาคใต้เลยนะคะ
แล้วทีนี้เจ้าของร้านเนี่ยนะคะเป็นร้านกาแฟโรงเตาปานาเระก็คือ
คุณรัติการเลิศยานนท์บ้านเกิดเนี่ยเขาอยู่ปัตตานีนะคะ
เขาก็เลยมีการคัดสรรวัตถุดิบจากต้นตำรับแท้เนี่ย
มาให้ชาวอุทัยธานีแล้วก็นักท่องเที่ยวได้ลอง รสชาติ อร่อยหอมมันลงตัวมีศาลาอยู่
เพราะฉะนั้นถ้ามีคำถามว่าอุ๊ย อยู่อุทัยธานีรสชาติชาเนี่ย
จะหอมเหมือนปากใต้เหรอไม่ต้องกังวลเขาเขาเป็นคนทาง
พื้นที่อยู่แล้วปัตตานีเนี่ยเขาคัด สรรชา คุณภาพเนี่ยมาที่นี่ ใช่ ค่ะ อ๋อคือดั้งเดิมเป็นชาวปัตตานี เพราะ ฉะนั้นชาปัตตานีอยู่ที่ไหนก็เป็นชาปัตตานี รสชาติก็จะ เหมือนกันเนี่ยคนชงก็ original มาจากปัตตานีเหมือน กันนะ ใช่ ค่ะ เออ ถูกต้องค่ะเพราะว่าเป็นชาที่มีคุณภาพจากพื้นถิ่นแน่นอนนะคะ ทีนี้นอกจากชาชักแล้วเนี่ยที่นี่เขามีกาแฟสดด้วยนะคุณ เขาบอกว่ากาแฟสดที่นี่คือรสชาติเนี่ยโดดเด่นมากไม่แพ้ชา ค่ะ เหรอ
ก็แบบไม่ธรรมดาจริงอ่ะนะคะร้านนี้เขาลงทุนเลยนะคะในการสร้างเตาจำลองใช้คั่วกาแฟโรบัสต้าคัดพิเศษมาจากภาคใต้โรบัสต้าด้วยภาคใต้เขาก็ขึ้นชื่อเรื่องของกาแฟอยู่แล้วใช่ไหมค่ะแหล่งปลูกกาแฟอะไรแบบนี้นะคะก็จะเข้มหน่อยแหละทั้งนั้นอ่ะทำด้วยมือพิถีพิถันทั้งขัวเราเองแล้วก็บทเองด้วยนะคะและท
แล้วเนี่ยโอ้โหทานกาแฟอย่างเดียวหิวข้าวมีไหมมีค่ะมีอาหารรองรับด้วยนะอาหารทั้งภาคใต้ภาคกลาง
แล้วก็ภาคอีสานหลายเมนูให้ได้เลือกรับประทานกันเลยนะคะโดยเฉพาะเมนูขึ้นชื่อของทาง
ภาคใต้อะเนี่ยค่ะไปภาคใต้ข้าวยำข้าวยำข้าวยำน้ำบูดู
ข้าวยำปัตตานีค่ะอร่อยนะคะข้าวยำปักใต้หุงข้าวอย่างดีนะคะ
ด้วยน้ำดอกอัญชันสีออกจากม่วงๆหน่อยนะคะ
เสิร์ฟกับน้ำบูดูหอมเจียวแล้วก็ผักสมุนไพรหั่นเป็นฝอยๆนะคะ
เขาบอกวัตถุดิบเนี่ยนะไม่ต้องห่วงหรอกเขาคัดสรรมาอย่างดี
นี่อะไรคะ ไก่มัสมันหรือเปล่า อันนี้เป็นอะไร ใช่ใช่ใช่
ไก่กอแร้ ค่ะกลมกล่อมสไตล์เมนูปักใต้เลยนะคะ ไก่กอแร้
จุดเด่นของไก่กอแร้เนี่ยเขาบอกว่าสีส้มแดงจากเครื่องแกงเนี่ย
ทำให้รสชาติเนี่ยหอมเข้มข้นมาก ใช่ เออคล้ายมัสมั่นไหม
คล้ายคล้ายเขาบอกว่าถ้าจะกินเปล่าเนี่ยนะ
ถามว่าได้ไหมได้ถ้าจะกินกับข้าวได้ไหมได้อร่อยเลิศเหมือนกัน
สะดวกแบบไหนเอาเลยหรือว่าจะทานแบบนี้ก็ได้นะคะ
เป็นเคบับสลัดทูน่าไส้แน่นแป้งโรตีเนี่ยห่อเองทำเองเหนียวนุ่ม
ราดด้วยซอสแล้วก็มายองเนสโอ้โหดูสิหอมนะคะน่าทานมาก
เจ้าของร้านเขาการันตีความอร่อยนะคะเขาบอกว่าทั้งหมดเนี่ย
เขาปรุงเองกับมือเลยทีเดียวนะคะทีนี้บรรยากาศที่ร้านล่ะ
ถามว่าอาหารอร่อยแล้วบรรยากาศเป็นยังไง โอ้โห บรรยากาศเป็นไงฮะ
สบายมากค่ะเป็นไร่นาสวนผสมสิบห้าไร่อะคุณ อาหารเนี่ย
ดีต่อใจดีต่อปากนะคะนี่ส่วนบรรยากาศดีต่อตาค่ะ
มากมาเลยทีเดียวล่ะค่ะเจ้าของร้านนะเขาเนรมิตแนวพระอ่า
ตามแนวพระราชดำริเกษตรพอเพียงของในหลวงรัชกาลที่เก้านะคะ
มาทำแบบเกษตรพอเพียงอะค่ะแล้วก็มีจุดที่ถ่ายภาพแบบฟินนะ
ทุ่งทานตะวันนะทานเสร็จนะไปถ่ายภาพกับทุ่งทานตะวันนะคะ
ทุ่งคอสมอสทุ่งดอกดาวเรืองสวยงาม อวดเพื่อนในโซเชียล
พอทานเสร็จปุ๊บไปถ่ายรูปถ่ายรูปเดินจะเหนื่อยเสร็จปุ๊บกลับมาทาน
นะเห็นไหม ทานเสร็จแล้วอุ้ยไม่อยากกลับบ้านเลยนอนค้างได้ไหม
ได้ไหม จริงเหรอ โอ้ดีจังเลย ได้ มีโฮมสเตย์ด้วย
ถ้าอยากจะค้างคืนต่อนะคะมีโฮมสเตย์ให้พักค้างคืนด้วย
ราคาไม่แพงค่ะย่อมยาวจริงๆอะทีนี้ถามคน
หลายคนก็ตั้งคำถามแล้วว่าอยู่ที่ไหนอยากไปเนี่ย ไปได้ไหม ค่ะ
ไปที่นี่เลยนะคะพิกัดก็คือร้านกาแฟโรงเตาปานาเระ
เขาอยู่เลขที่เก้าสิบสี่หมู่ที่เก้าตำบลสุขฤทัย
ที่อำเภอห้วยคดจังหวัดอุทัยธานีนะคะ
โทรไปสอบถามรายละเอียดก่อนเดินทางได้นะคะตามเบอร์ที่ขึ้นอยู่บนหน้าจอ
ศูนย์ แปด เจ็ด เจ็ด สาม ศูนย์ หนึ่ง เก้า หก แปด รับรองค่ะ
อิ่มท้อง อิ่มเอมกับบรรยากาศสวนเกษตรอินทรีย์แน่นอนนะคะ
ดีจังเลยอะปานาเระใช่ไหมคะ เมืองไทยน่าเที่ยวมากนะคะ ใช่แล้วค่ะ